ก็นอกจากเรื่องการเดินทางแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เพราะว่าบางคนบอกว่าอยู่หลังพวงมาลัยจะต้องมีสติ
คือตั้งสติก่อนสตาร์ทบางทีตัวเราไม่ประมาทแล้ว
แต่ว่าผู้ร่วมทางผู้ที่ใช้รถใช้ถนนของเราอาจจะประมาท

วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมพาไปดูคลิปคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
นี่เลยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นสังเกตดีๆนะคะ

ตกใจไหมล่ะถ้าคุณขับรถกระบะคันข้างหน้า
คลิปนี้นะคะถ่ายจากกล้องติดหน้ารถยนต์ของคุณสุนิสาถูกบันทึกเอาไว้
เมื่อวันพุธที่ สิบสาม เมษายนคือช่วงสงกรานต์เลย
ขณะที่คุณสุนิสากำลังขับรถตามกระบะโตโยต้า
บนถนนสายปากน้ำชุมพรอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ
พุ่งข้ามเลนมามาแบบเร็วแบบเหมือนกับว่าไม่ได้เร็วมาก
คือไม่ช้าไม่เร็วเกือบจะชนประสานงากัน
แต่ว่าโชคดีมากเลยที่กระบะคันข้างหน้าเนี่ยนะคะ
หลบเข้าข้างทางคือหักซ้ายหลบข้างทางได้แบบเฉียดฉิว
สติดีมากนะคนขับรถกระบะคันนี้นะ
ถูกต้องทีนี้คลิปที่ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์แบบนี้
กำลังขับแซงรถคันอื่นแต่ว่าหักเข้าเลนไม่ทันหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณสังเกตดูเขาพยายามหักแซงคันรถเก๋ง
คันเห็นไหมคะ คันขวามือสุดหรือเปล่าคันขวาเนี่ยนะ
แล้วก็หักกลับเข้าเลนไม่ทัน

ทำให้รถฉลบข้ามเลนอย่างช้าโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เพราะว่าจังหวะนั้นถ้าเกิดแซงได้แล้วปุ๊บ
มันมีช่องว่างเหลืออยู่ก็ต้องหักพวงมาลัยเข้าซ้ายกลับมา
แต่ว่าคลิปนี้ค่ะผู้ที่ขับขี่รายนี้ไม่ได้ทำแบบนั้น
ซึ่งถ้าเกิดสังเกตให้ดีจะพบว่ากระบะคันสีดำที่อยู่ข้างหน้า

โชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีเหตุเสียชีวิต
แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะชาวเน็ตก็แนะนำด้วย
บอกว่าถ้าหากใครก็ตามที่ขับรถแล้วพบว่าคันหน้าขับแปลก
คือขับปาดซ้ายทีขวาทีควรบีบแตร
หรือว่ากระพริบไฟสูงใส่คันหน้าให้รู้ตัว

เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีคนอาจจะแบบหลับในไง

ให้มีสติหรือว่าใช้ไฟสูงนิดนึง
ให้เขารู้สึกสะดุ้งแล้วก็รู้สึกตัว

กรณีที่รถตู้โดยสารเสียหลักแล้วก็ชนต้นไม้ที่ปราจีนบุรี
คราวนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ คน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนนึงนะคะ
ซึ่งต่อมาก็มีคลิปปรากฏในโลกออนไลน์
คนที่นั่งอยู่ในรถคันที่ขับตามหลังรถตู้มา

แค่ไม่กี่นาทีรถตู้คันนี้ก็พุ่งแล้วก็ฉลบลงข้างทาง

ตำรวจก็เลยสันนิษฐานค่ะว่าเกิดจากการหลับใน

รถคันที่ถ่ายตามควักโทรศัพท์มาถ่าย
แสดงให้เห็นแล้วว่ารถตู้คันนั้นต้องขับผิดปกติ
แต่ว่าทำไมคนที่ขับตามถึงไม่ยอมให้สัญญาณ
ไม่ยอมบีบแตร ไม่เตือนไม่บอกกันหน่อย
ก็บอกสุดท้ายก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้น
เพราะฉะนั้นก็บอกกันไว้เลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราขับตามสังเกตคันรอบข้างด้วย
เพราะว่าบางทีตัวเราอย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้ประมาท
แต่ว่าเพื่อนร่วมทางของเราอาจจะประมาท

ไม่ทราบว่าคนขับคันหน้าเป็นอย่างไร
ถ้าเกิดเราบีบแตรไปแล้วเกิดเป็นการทะเลาะกัน

เพราะมีบางทีเขาบีดแตรแล้วกลายเป็นเรื่องของการไม่คำเมนต์กัน
แปลว่าต้องตั้งสติเข้าใจ

แต่ก็บีบแร่เตือนก็ดีจะได้ไม่เกิด
เหตุแบบนี้ขึ้นมา คือคือมันต้องมีเหตุให้บีบแตรด้วยไงคุณไม่ใช่ว่าเขาขับอยู่ดีๆแล้วเราไปบีบแตรนั้นอาจจะมีเหตุทะเลาะวิวาท ต้องดูเหตุที่มันเกิดขึ้นด้วยนะฮะ